ช่วงนี้อากาศร้อนๆใจร่มๆกันหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าใจร้อนไปแล้วด้วยเดี๋ยวมันจะเรื่องบานปลายเหมือนกรณีนี้เนี่ยพ่อค้าไม้ด่างเขาก็รับฝากขายต้นไม้จากคู่กรณีก็คือเอามาขายให้ ทีนี้มันมีปัญหาเวลาขายได้แล้วมีปัญหาเรื่องเงินอะไรแบบนี้ด้วย ทีนี้ก็ไปพูดคุยเคลียร์กันหน้าบ้านคู่กรณี แต่ฝ่ายพ่อ
ค้าคือเหมือนกับหลุดปากออกไปไปว่าพ่อของคู่กรณีโอ้โหทีนี้เพราะว่าพ่ออีกฝ่ายนึงเดือดจัดอะค่ะเอาปืนมาวิ่งไล่ยิงกันเลยนะคะไปดูคลิปค่ะ สามแสนห้าเหรอ

เอามาให้หมดนะ อ้าวมึงไม่บอกแต่แรก มึงไปขนมาเลย

มึงมา เฮ้ยมาเฮ้มาเอาเลยมา เอา

พอแล้ว ทุกคนดูนะครับ
เนี่ยค่ะมันเกิดจากเรื่องการถกเถียงกันนะ ไม่แล้วมีคนโดนยิงไหมพี่ปอสรุปเนี่ย
เขาโดนถักถากแล้วเขาไปแจ้งความด้วยเออก็เนี่ยมีการท้าทายกัน
ไปท้าได้ไงคนถือปืนอยู่นะคะเออเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านจัดสรรแห่ง
หนึ่งที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีตัวผู้เสียหายคือคุณเอ็กซ์
เป็นพ่อค้าต้นไม้ด่างออนไลน์ชื่อดัง คู่กรณีก็เป็นคนในวงการไม้ด่างเหมือนกันนี่แหละค่ะ
ทีนี้เรื่องโต้เถียงกันเนี่ยมันก็เกี่ยวกับเรื่องต้นไม้ที่ไปฝากขาย
แล้วเงินที่ขายได้ พอตกลงกันไม่ได้ก็เลยจะยุติการค้าขายกัน
ฝ่ายคู่กรณีก็เลยทวงต้นไม้ที่ฝากขายเอาไว้คืน พ่อค้าไม้ด่างก็บอกว่าอะเดี๋ยวจะกลับไปเอามาให้
แต่ทีนี้ด้วยการใช้คำพูดด้วยอะไรหลายอย่างเรื่องก็เลยไม่จบ
เกือบจะจบแต่ก็ไม่จบเพราะว่าฝ่ายพ่อค้าไม้ด่างหลุดคำด่าไปถึงพ่อฝ่ายคู่กรณี
ฝ่ายคู่กรณีทีนี้ฟิลขาดเลยถือปืนวิ่งออกมาไล่ยิงอย่างที่เห็นในคลิปเนี่ยนะคะ
พ่อค้าไม้ด่างก็วิ่งหนีรอบรถเลยอะแต่ในท้ายที่สุดก็ไปแจ้งความไว้ที่สภศรีราชา
เพราะว่าถูกยิงถากแขนไปบาดเจ็บนะคะยังดีที่แค่บาดเจ็บนะ
เอออย่างที่บอกแหละนะคะใจเย็นๆกันนิดนึงเนาะ อ่า